จะตามติ๊กต๊อกเกอร์ท่านหนึ่งไป
ไปกินขนมโตเกียวรูปแบบใหม่

จะสับแบบไหนไปติดตามพร้อมกันได้

ว้าวน่ากินเนอะ

แต่มันจะไม่กรอบแบบกรอบร่วน

ดูดิ ใส่อย่างเยอะ

อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนั่นแหละ ใส่นมเยอะ
ก็เต็มที่เต็มเหนียวค่ะแล้วที่บอกว่าเป็นโตเกียวแบบสับ
ผมว่าอย่าเรียกว่าแบบสับเลย แบบแซะดีกว่า เรียกว่า โตเกียวก็แซะทุกที่แหละ
เนี่ยเขาแซะมาล่ะ เขาตัดแบ่งก่อนไง
เขาบอกว่านี่คือโตเกียวเนยนมเจ้าแรกในจังหวัดกาญจนบุรีเลยนะ

แล้วก็ผมว่าน่าจะเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยด้วยป่ะเออผมก็เคยเห็นแบบนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกัน ดิฉันเพิ่งเคยเห็นเจ้าแรก
เขาบอกว่าเขาดัดแปลงเอาแป้งขนมโตเกียวมาใช้ในลักษณะแบบนี้
แล้วก็ทำการแซะขึ้นมาให้มันไม่เหมือนที่อื่น
อย่างที่อื่นเราอาจจะเห็นเขาม้วนกลมกรอบ

เนี่ยเหมือนเขาแทร่ออกมาให้มันแบบกรอบเท่านั้นเอง
แล้วใช้ความหวานของนม
แล้วความมันของเนยความหอมของเนย
มาทำให้โตเกียวของเขามีเอกลักษณ์แบบนี้

ขายดีนะเขาบอกว่าวันหนึ่งนะไม่รู้ว่าขายได้กี่ชิ้นไม่เคยนับ
เพราะว่าอย่างนี้นับเป็นชิ้นไหมเป็นแถว

นับไม่ได้ไงก็เลยต้องนับเป็นจำนวนแป้ง

เป็นถังได้เลยเขาขายอยู่แถวจังหวัดกาญจนบุรี
ลองไปกันดูถ้ากลัวตามไปไม่ถูก
ผมว่าลองไปดูในติ๊กต๊อกของติ๊กต๊อกเกอร์ท่านนี้นะครับ
ใช้ชื่อว่านัทนพัฒน์ชากร
ไปลองตามเขาดูเพราะว่าเขายังมีรีวิวของอร่อย
ในนั้นอีกเยอะครับ ใช่ค่ะ